มีเหตุเด็กติดอยู่ในรถอีกแล้ว
เพราะว่าคุณแม่ลืมกุญแจไว้ในรถนะครับ
คุณแม่ก็ลุกออกมาจากที่นั่งออกมานอกรถแล้ว
ปิดประตูเข้าไปกะว่าเดี๋ยวจะเปิดประตูพาลูกออกมา
ปรากฏว่าประตูมันล็อกเองเพราะเป็นล็อกอัตโนมัติ
คือบางรุ่นเราต้องศึกษารถให้ดีนะคุณ

ก็ตกอกตกใจจะทำยังไงเปิดออกมาไม่ได้
ทีนี้การจะช่วยก็มีพลเมืองดีที่อยู่แถวนั้น
เขาพยายามที่จะหาวิธีในการที่จะช่วยเหลือเด็กออกมาให้ได้นะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือทั้งพลเมืองดี

และเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เข้ามาช่วยเหลือเด็กหญิงวัยเพียงหนึ่งขวบ
จอดอยู่บริเวณด้านหลังตลาดกิมหยงเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
หลังจากที่แม่ของเด็กได้ขับรถมาจอดแล้วก็ดับเครื่องยนต์

และเมื่อเปิดประตูออกมาแล้วปิดอีกครั้งหนึ่ง

ปรากฏว่ารถมันประตูล็อกทั้งสี่บานแล้ว

เป็นภรรยาของช่างกุญแจ
ซึ่งเธอพอจะมีประสบการณ์ในการปลดล็อกกุญแจ

โดยใช้ลวดสอดเข้าไปทางช่องกระจกประตูรถ
แต่ท้ายที่สุดไม่สามารถปลดล็อกกุญแจได้นะครับ
ขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านหลายคนพยายามที่จะมาช่วย
คิดหาวิธีว่าเราจะช่วยเด็กออกมายังไง
บางคนนำมีดคุณมาช่วยงัด

สงสารเด็กที่ตกออกตกใจอยู่ในรถ
บางคนก็นำผ้ามาปิดบังแสงแดด
บริเวณกระจกประตูด้านข้างรถ

และเดี๋ยวพวกเราช่วยกันจ่ายค่ากระจกรถให้
ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรหรอกนะ

แต่สุดท้ายนะครับผู้เป็นแม่เจ้าของรถ
ได้ประสานไปยังบริษัทรถยนต์ให้ช่วยเหลือ
ทางเจ้าหน้าที่เขาใช้วิธียังไงรู้ไหมคุณ
ปลดล็อกรีโมทแบบทางไกล
ทำให้ประตูสามารถเปิดออกได้ทันที

เจ้าหน้าที่และผู้มาช่วยเหลือโล่งอกโล่งใจ
ซึ่งเด็กติดอยู่ภายในรถนานกว่าครึ่งชั่วโมง
หลังจากนั้นมีดราม่าเล็กเกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้
เพราะว่าทางผู้เป็นแม่เจ้าของรถเนี่ย

ที่รถของเธอมีร่องรอยขูดขีด

ที่เป็นภรรยาของช่างกุญแจที่มาช่วยเหลือครั้งแรก
เอาลวดสอดเข้าไปทางช่องกระจกประตูรถเนี่ย
บอกว่าทำรถเสียหายนะ

โดยผู้หญิงที่เป็นพลเมืองดีคนแรกนั้น
ก็เลยก็ได้ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้
หากต้องการจะให้ชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
ก็ให้ติดต่อมาเพื่อการเจรจากันในภายหลังแล้วกัน
ตอนนี้ก็เอาชีวิตของเด็กไว้ก่อน
เด็กปลอดภัยก็ปลอบประโลมเด็กไปก่อนแล้วกันนะเธอนะ
เดี๋ยวเรียกร้องค่าเสียหายเดี๋ยวเราว่ากัน
นี่พลเมืองดีนี่ถือว่าเป็นพลเมืองดีขั้นสุดจริงนะ
ขณะเขาเรียกร้องค่าเสียหายมายังจะให้เลย
ก็เลยบอกว่าเป็นดราม่าเล็กที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้นะครับ